เรื่องนี้เรื่องของสภาพอากาศก็ต้องเตือนและป้องกันเหมือนกัน
กรมอุตุนิยมวิทยาจริงออกประกาศมาเมื่อวานนี้

แต่ว่ายิ่งโดยเฉพาะบางพื้นที่นี่นะคะ
เกิดพายุลูกเห็บอย่างที่จังหวัดเลยเกิดอยู่สองตำบล
บ้านเรือนก็พังเสียหายรถราก็ได้รับความเสียหายด้วยเช่นกันนะคะ

และลูกเห็บตกนานกว่าสามสิบนาทีในพื้นที่บ้านวังยาวตำบลนาแขมนะคะ
ลูกเห็บเนี่ยใหญ่เท่ากับเหรียญสิบบาท
คุณคิดดูแล้วมันตกลงมาจากฟ้าจากที่สูงมันจะหนักแล้วมันจะรุนแรงแค่ไหน
แล้วก็ตกหนักค้าโพลนเต็มพื้นที่เลยนะคะ
บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายอย่างมากจนขนาดว่า
หลังคาสังกษีนั้นปลิวว่อนหายไปทั้งแถบ ห้าถึงหก หลังคาเรือน

รวมถึงบ้านกำเนิดเพชรและบ้านก้างปลาตะบนเมือง

ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเลยก็นำกำลังออกสำรวจความเสียหายแล้วค่ะ
เบื้องต้นไม่ได้รับรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ
แต่ว่าบ้านช่องห้องหับแบบนี้ก็ต้องซ่อมแซมกันยกใหญ่เลยล่ะค่ะ

เพราะว่ามีประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุฤดูร้อน
บริเวณประเทศไทยตอนบนมีผลกระทบตั้งแต่ สิบห้าถึงสิบแปด เมษายนนี้
เตือนไว้แบบนี้นะครับว่าประเทศไทยตอนบน
จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นลักษณะพายุฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรง
มีฟ้าผ่าและลูกเห็บตกในบางพื้นที่
เริ่มมีผลกระทบแน่นอนครับนี่ที่เกิดที่เลยใช่ไหม

ก็จะมีผลกระทบที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน
จากนั้นภาคตะวันออกภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานคร
และปริมณฑลจะได้รับผลกระทบในเวลาต่อไปนะครับ
ก็ถ้าอีสานนะสิบห้าเมษายนระมัดระวังจังหวัดเลย
บัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาลสกลนคร
นครพนมมุกดาหารกราศิลป์มหาสารคามร้อยเอ็ด
ยะโสธรอำนาจเจริญอุบลศรีสะเกษสุรินทร์และบุรีรัมย์
ไม่น่าพูดชื่อเลยคือแทบทุกจังหวัดเลยนะครับนอกจากนั้นภาคตะวันออก
ก็จะเจอผลกระทบวันที่ สิบห้า ส่วน สิบหก และ สิบเจ็ด เป็นภาคเหนือ
อีสานและภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครนะครับ
เรื่องอากาศร้อนอุณหภูมิสูงถึงสี่สิบองศา
เซลเซียสหลายจังหวัดยังไงก็ต้องดูแลระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยด้วยนะคะ